มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แต่ลึกแล้วพี่ออสเองยังรู้สึกว่า

ยังไม่ใช่แต่ต้องจำเป็นต้องด้วยเวลากำหนด

แต่ว่ามันเกิดปฏิหารอะไรบางอย่าง

เบื้องบนตัดสินใจว่าเลือกใคร
เราก็เลยไปบอกกับ

ห้องประชุมห้องทำงานของหนังเรื่องนี้ครับว่า
พี่พึ่งครับผมให้พี่พึ่งเลือกนะครับ
ชอบใครถ้าพี่พึ่งชอบใคร

หมายถึงสองคนนี้ เพราะฉะนั้นผมไม่เลือกแล้ว สองคนนี้

ยังไม่ถูกใจ ทำไงก็ได้

ก็คือเอาที่พี่พึ่งสบายใจกันแล้วกัน ใช่

หนึ่งต้องร้องเพลงสองต้อง acting
ต้องเห็น acting เห็นเนื้อร้องเห็นเสียง ครับ หาย พอหายไปแล้วครับไงได้ก็เลยโทรเลื่อนการ present อันนี้

แต่ปัญหาคือเรียกน้องสองคนนี้มาแคส ติ มา ใหม่

บางคนมีเดินสายไปต่างจังหวัดไม่มีคิว

เพราะว่าคิวสองคนนี้มามาแคสให้

เพิ่งส่งคนมา

อยู่ตอนนั้นนะ อยากฝากมาฝากมาดูลองดูก่อนแบบไม่ชอบเป็นไรอืม
นั่นคือน้องเปา น้องเปาซึ่งน้องเปาเองก็ไม่ได้มาเป็นนักร้องอะไรเลยด้วย
เป็นเด็กที่เหมือนมามาสมัครการประกวดร้องเพลงอะ
เคยถามพี่ตีไหมว่า ทำไมพี่ตีถึงส่งน้องเปล่ามา
แล้วก็อีกอย่างเห็นว่าเป็นคนสุพรรณน่าจะเหมาะกับโปรเจกต์พุ่มพวง

น้องเปล่าดูคือแบบเหมือนไม่รู้ภาษีภาษาเลยเลยจะปั้นยังไงวะนี่คิดในใจนะ
เพราะว่าน้องก็แบบไม่แต่งหน้ามาแล้วก็จะไหวหรือคนนี้อะไรอย่างนี้
เราก็แบบนั่งกันอยู่

บอกอะลองดู

ให้เขาเล่าว่าเขาเป็นยังไงทำอะไรมา
ซึ่งปรากฏว่าการแสดงปุ๊บเอาตัวอย่างบทให้ดูตอนหนึ่ง

ไม่ได้ดีเดย์มากแต่ว่าเด็กที่ไม่เคยเล่นแสดงอะไรมาก่อนเนี่ย
เล่นได้พอเวลานึงเราก็

เลยว่าคิดว่าคุณพุ่มพวงมาร้องอยู่ตรงนั้นเลย
คือมันเหมือนกับว่าเขามีพลังบางอย่างค่ะที่ทำให้ทุกคนนิ่ง เงียบ
แล้วเขาก็ร้องเพลงโลกของพึ่ง ร้องนักร้องบ้านนอก

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาประกวดร้องเพลงตั้งแต่แปดขวบ
เป็นเรี่ยวแรงกำลังให้ที่บ้าน
คือมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการเงินรางวัล

ซึ่งเหมือนกับ เหมือนกับคุณพึ่ง
คล้ายกันคือร้องเพลงตั้งแต่เด็กประกวดร้องเพลงจนไม่มีใคร
พอรู้ว่าคนนี้ประกวดปุ๊บก็จะถอนตัวเหมือนกันเลย

คุณโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องวิญญงวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่

แต่คุณบอกว่าพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง

เยอะเหลือเกินอยู่ตรงเด็กคนนี้ อะไรคำว่า

โหมันอยากให้อยู่ในห้อง casting วันนั้นน่ะ
แบบ อึ้งเลยทุกคนแทบจะหยุดหาย
ใจอะพอฟังเขาร้องอะ ฮะ แล้วเคยถามน้องเปากับตัว ถามเปา พี่เขาก็พูดเหน่อๆของเขาแล้วนางก็บอกว่าพี่หนูยังไม่รู้สึกตัวเองตอนที่หนูแคสอยู่เลย นางไม่รู้สึกตัวเองแล้วนางก็ยังไม่เคยเล่าที่ไหนด้วย
เขาเคยบอกคุณไหมฮะ ผมไม่เคยแต่ผมไม่เคยแต่พี่ คนนี้พี่ออสกลัว คือ พี่ออสกลัวอะไรทำไมวันนั้นพี่ออสกลัวอะไรไหนเล่าสิ คือมันมีหลายอย่างมันมีหลายซีนมากที่ที่แม่เขาจะรู้

ฝั่งที่จะเป็นเหมือนผู้จัดการกอง

มันน้องเปล่าหลุดแล้ว

คือเขาไม่รู้ตัวเวลาเขาร้องเพลงอะเขาร้องแบบ หมดไปเลยทั้งตัวเอาไม่อยู่อะร้องห่มร้องไห้แบบ คือเหมือนกับเป็นคุณผึ้งจริงๆอะ มาอยู่ตรงนั้น ใช่ อิน ซึ่งเด็กกับภาพยนตร์เรื่องแรกกับการแสดงมันไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ คุณ ใช่
จะเรียกว่าแม่พึ่ง เขาจะไปกราบไหว้ ครับ
โดยตลอดพวกคุณเคยรู้มาก่อนบ้างไหมฮะว่า น้องเปาเขาไปบนบานศาลกล่าวกับพี่ผึ้งมาด้วย ไม่เคย ส่วนตัวผมไม่รู้ครับ เอางี้ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปฟังจากปากของน้องเปานะครับว่าเขาไปบน
พี่พึ่งนะครับไปฟังครับ ตอนนั้นก็มีบนบานศาลกล่าวค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานชิ้นแรก
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเลือกเราหรือเปล่าค่ะ
พี่ๆทีมงานค่ะก็คือตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเราเลย
ลายๆท่านคุณครูการแสดงค่ะก็ดีขึ้นแล้วก็ ลองลองเล่นให้พี่ๆดูค่ะ
ชุดไทยที่แม่ผึ้งชอบสีแดงไปไปถวายอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอได้รับเล่นแล้วก็นำไปถวาย ก็มีช่วงที่ถ่ายทำอะค่ะเราก็มีมีความรู้สึกว่า ฝันเห็นแม่ผึ้งแต่ว่าเราไม่เห็นแบบชัดเจน แต่เรารู้สึกได้ว่าต้องเป็นแม่ผึ้งเพราะ
ว่าใส่ชุดลายเสือ ยืนมองแล้วอยู่ที่ปลายเตียง
ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบว่าอ๋อเขาคงมาหาเราว่า
ให้ทำให้ดีนะ หรือว่าให้กำลังใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือน้องเองก็เหมือนกับมีความผูกพันกับพี่พึ่งเหมือนกันเนอะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่หาดาราหาคนเขียนบท หาผู้กำกับ

คือเวลามีปัญหาในการทำงานเรื่องนี้เรารู้สึกว่า เราเอาไม่อยู่เมื่อไหร่ปุ๊บ
ด้วยความที่เราตอนนั้นวันนั้นเราเชื่อไปแล้วตั้งแต่เขาส่งพี่พึ่งส่งเปล่ามาให้
เชื่อแล้วว่าพี่พึ่งช่วยเราอยู่ เพราะมีปัญหาก็จะบอกเขาตลอด

ก่อนเราจะถ่ายทุกวันเราต้องตั้งรูปพี่พึ่งไว้เพื่อให้ชมการแสดง
ให้เห็นบรรยากาศในกองทั้งหมด ชอบไหม

แต่ว่าเอาเรื่องโลเคชั่นเนี่ย พี่พึ่งคือพอพอเรานึกอะไรไม่ออก

หาก็ไม่ถูกใจก็เลยไปหาเองด้วย

ก็นึกอะไรไม่ได้ไม่ได้ก็คือก็คือขอให้พี่พึ่งช่วย

พี่พึ่งครับ ช่วยผมหน่อย
เพราะว่าถ้าไม่ได้ถ่ายถ้าเลื่อนถ่ายไปหาโลเคชั่นมาอีกเนี่ย

ช่วยหาให้หน่อยผมก็เลยพอพูดเสร็จปุ๊บ
คนขับรถตู้ก็บอกว่าโทษนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะปัสสาวะหน่อย
พอดีมีชื่อป้ายวัดอะไรวัดหนึ่งเนี่ย

ปฐุมธานีก็ไปหาไปขอเขา

แต่ที่น่าทึ่งที่สุดอีกสิ่งหนึ่ง

ดวงจันทร์ คือฉากคอนเสิร์ตที่ดุสิตธานี
คือในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องไปถ่ายที่นั่นก็ได้

ใช่ มันไม่มีทางที่จะได้ดุสิตธานีมาถ่ายหนังเป็นไปไม่ได้อะ

ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คุณไปขอเหรอ

เจ้าของคือคุณหญิงชนะเจ้าของเจ้าของดุสิทธานีเนี่ย
ผมเดาว่าท่านคงปรานีพวกเราเพราะเห็นว่าเป็นงานของคุณพุ่มพวง
อยากได้บรรยากาศจริงท่านก็เลยคง อนุมัติ
เห็นบอกว่าที่นี่เองเนี่ยนะฮะที่หลอนกันทั้งกองเลยเพราะใน
แค่พอในฉากนี้เนี่ยที่บอกว่าน้องป่าวเนี่ย
เริ่มเกิดก็คือว่าเท้าบวม
แล้วก็ต้องออกไปโชว์
แล้วก็เป็นครั้งแรกในการใส่ชุดเสือ
แล้วก็ต้องต้องให้แสดงให้เห็นว่าเหนื่อยมากแล้วป่วยแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดกันหลังเวที
ระหว่างที่กินยาหลังจากนั้นอยู่
น้องเป่าเขาก็มีอาการแบบร้องไห้ร้องแบบ

ร้องจนแบบทุกคนตกใจ
ทุกคนก็เลยต้องแบบถอยแล้วให้แม่เข้าไปประกบ

เหมือนแบบยืนติดผนังอะค่ะแล้วก็บอกเป่าเป่าเป่าเป่าเป่า
เย็นเย็นเปล่าอย่างเงี้ยจนสักพักอะค่ะเขาก็รู้ตัว

น้องร้องไห้โดยที่ไม่รู้ตัวเอง

แต่ที่เห็นชัดสุดคือตอนเอาชุดเสือมาใส่
ใช่ ซีนนี้แหละค่ะที่เขาร้องไห้ไม่หยุด
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือชุดเสือ
ที่มาที่ไปเนี่ยเห็นบอกตอนแรก
หาไม่ได้จนกระทั่ง

หาไม่ได้ยังไงก็หาไม่ได้

มันต้องเป็นทั้งเพราะมันต้องใช้ผ้าเยอะมาก

เขาก็เดินทั่วพหุรัตน์แล้วเขาก็สำเพ็งแบบ
จนหกโมงอะค่ะหกโมงเย็นแล้วอะหาไม่ได้ร้านปิดหมดแล้ว
ฉันตายแน่จำได้พี่บอกฉันตายแน่

เขาบอกบอกว่าถ้าเกิดพี่พึ่งแบบ
อยากให้อยากให้หนูแบบ หาเจออะไรอย่างนี้ช่วยหน่อย

หากมีเวลามาเที่ยว สาวนา สาวนาสั่งแฟน สาวนาสั่งแฟน

ก็เจอพับลายเสือดาวเนี่ยค่ะ

คือร้านนี้เปิดเพลงนี้พอดี
เขาก็เดินมาตามเพลงมาจนกระทั่ง

ก็เห็นว่ามีผ้าพับนี้ อยู่ด้วย อยู่

พอฉายไปนี่เห็นบอกว่ารายได้เกินคาด
สรุปแล้วได้รายได้ไปเท่าไหร่ฮะ

ยี่สิบกว่าเอง คือไม่ให้เจ๊งอะ คือไม่ให้เจ๊ง

เราแค่รู้สึกว่ามันมันไม่มีวันเจ๊ง
แค่นั้นเองมันอย่างน้อยก็เท่าทุน

อยากให้คนสุพรรณได้ดู
อยากให้ดูพร้อมกับคนกรุงเทพก็เลยไปฉายให้ดูฟรีที่วัดทัพกระดาน
อย่างเมื่อกี้นี้ที่พี่ออสบอกว่ารูปคุณพุ่มพวงที่เมื่อก่อนอยู่ในกองถ่ายเนี่ย
คุณเอาไปไว้ข้างกับรูปพ่อเลย ครับ
เพราะคุณถือว่าคุณพุ่มพวงเป็นอีกหนึ่งคนที่ปลุกชีวิต

ครับ ครับกราบไหว้ทุกวัน พี่ออสก็ยังกราบไหว้อยู่ทุกวัน
ครับก็คือก่อนออกทำงานวันไหนมีท้อแท้หมดกำลังใจ

ก็จะขอกำลังใจทุกครั้งว่าช่วยน้องหน่อยนะ
ผมจะเรียกเขาพี่พึ่งผมจะไม่เรียกแม่พึ่งนะฮะ
พี่พึ่งช่วยน้องหน่อยนะวันนี้พี่พึ่งช่วยมาตลอด

ก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
ของภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงเดอะมูนนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณออสนะครับ
แล้วก็คุณอิมมากนะครับผม

เพราะช่วงของดีทีเด็ดช่วงหน้า
เราจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พี่พึ่งที่วัดทัพกระดานกัน
ต้องไปไหว้ที่สาราริมน้ำด้วยนะฮะ

จะไปสัมผัสพลังงานอะไรบางอย่าง